งวดเข้ามาแล้วกับการที่จะประกาศรับสมัครสอสอ
คราวนี้เรื่องของการย้ายพักมันก็ต้องรีบหนักกันเข้าไปใหญ่
เมื่อวานนี้นะครับ จะกลับพรรคเพื่อไทยก็มีมุกบอกกลับไม่ถูก
คุณมดดำคชาภาครับยืนอยู่หน้าพักเพื่อไทยถนนเพชรบุรีตัดใหม่ นะครับ
แล้วก็นายศักดิ์ชายตันเจริญหรือว่ามดเล็กครับ
ว่าที่ผู้สมัครสอสอฉะเชิงเซา
แกนนำพรรคเพื่อไทยมายืนต้อนรับนายสุชาติตันเจริญอย่างอบอุ่นครับ
นี่แหละครับ พักก็สวมเสื้อพักให้กับนายสุชาตินะครับ
ในฐานะที่กลับมาที่พักเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่ง
คุณมดดำในดอกไม้ช่อโตเบลเลอร์เลยนะฮะช่อโตเบลเลอร์เลยนะครับ
มารับคุณพ่อครับนี่ฮะนะครับคุณสุชาติบอกว่านี่แหละนะลูกบังเกิดเกล้าพากลับบ้าน นะครับ
นี่นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคือท่านเว้นวักทางการเมืองไปสองปีนะครับ
พอกลับมาก็ต้องนะครับกลับมาที่นี่แหละแล้วตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักภูมิใจไทยเมื่อวานนี้ครับ
คุณอนุทินนี่มาพูดถึงก็มาเลย นะครับ ปราศัยที่ย่านสายไหมแล้วรูปซ้ายเนี่ย ค่ะ
เห็นในทีวีทุกวันเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ
นี่แหละฮะคือแทนที่เขาจะโฟกัสไปกับการแถลงนโยบาย
จะหาสียังไงต้องมาระแวงเพราะได้ข่าวว่า
คุณชูวิทย์จะไปโผล่ที่เวทีปลาใสนี้
สอดส่องกันเลยมองซ้ายมองขวาพูดนโยบายมองซ้ายที
พูดนโยบายทีมองขวาทีคุณผู้ชมกลัวคุณชูวิทย์จะมา
แต่ในที่สุดคุณชูวิทย์ก็ไม่ได้ไปนะครับปราศัยที่สายไหมฮะ ครับ
พูดถึงจะใกล้เลือกตั้งแล้วไปทำลายป้ายหาเสียงไม่ได้เลยนะ
คุกสามปีปรับหกพันนะ แล้วนักปั่นคนนี้ทำไมอะ ครับ
เอามีดนะไปฟันไปทำลาย ป้าย ไม่ได้เลือกหรอกว่าเป็นพรรคไหนพรรคเล็กพรรคใหญ่โดนหมดค่ะ โอ้โ ห
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะเขาปั่นจักรยานไปใช่ไหม
พระพุทธบาทเนี่ยเจอนี่นี่ผู้ชายคนนี้เห็นไหม
วงอยู่นั่นน่ะมีมีดอยู่ในมือด้วยก็ถ่ายภาพแชะเอาไว้
แชะนี้เป็นหลักฐานให้ตำรวจท้องที่เนี่ยตามตัวมาดำเนิน
คดีแล้วอย่างที่บอกค่ะมันมีโทษนะติดคุกสามปีปรับ
ไม่เกิน หกพัน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลย
นะสำหรับการทำลายป้ายหาเสียงเนี่ยโอ้โหโดนฟันทุก